ใช่ค่ะยายโวยวายอย่างเดียวไม่พอ
ยายเนี่ยถือไม้มาแล้วก็มาตีรถที่จอดริมถนนด้วย
เอาน้ำสาดใส่รถอีกเพราะอะไรรู้ไหม

คือผู้หญิงคนนี้เธอขับรถมาแล้วพอมีสายเข้า
เธอก็เอาเพื่อความปลอดภัยชิดซ้ายจอดข้างทาง
ตรงนั้นน่ะมันเป็นริมถนนหลวงแล้วทำไมคุณยายถึงไม่ให้จอด

ใช่และอีกอย่างผู้หญิงที่เอารถมาจอดโทรศัพท์ตรงนี้เธอไม่รู้

แต่เจ้าถิ่นมันก็ไม่ควรมีไง
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นริมถนนหลวงไม่ได้มีใครห้ามไว้
นี่คุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะคะ มันก็ ใช่และได้รับผลกระทบด้วยเพราะว่าทางฝั่งผู้เสียหายเองเขาก็บอกว่าอ้าวอย่างนี้ความปลอดภัยของเธออยู่ตรงไหนเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับนางสาวธันนิชาเธอเนี่ยขับรถจะทำธุระ ในตัวเมืองลพบุรีแล้วทีนี้เธอก็ขับมาเรื่อยๆตำรวจต้องมาเคลียร์ฮะ ครับ
ถึงตรงทางหลวงหมายเลขสามศูนย์หนึ่งเจ็ดสายลบบุรีวังม่วง
ขาเข้าตัวเมืองลบบุรีที่หมู่แปดตำบลนิคมสร้างตัวเอง
ทีนี้มีโทรศัพท์โทรเข้ามาหาเธอเอาทำยังไงล่ะ

ท้ายที่สุดเธอตัดสินใจชิดซ้ายจอดข้างทางอันนี้เธอทำถูกใช่
ไม่ใช่มือนึงถือโทรศัพท์อีกมือนึงจับพวงมาลัยเดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุ
ทีนี้เธอก็คุยโทรศัพท์อยู่ริมทางแบบนี้ค่ะ
ปรากฏว่ายายสมนึกอายุแปดสิบหกปีแล้วบ้านยายแกอยู่แถวนั้น
มาถึงเอาเลยอย่าจอดตรงนี้ห้ามจอดไปไปจอดที่อื่น

งงสิคะอ้าวคุณยายมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
คุณยายเดี๋ยวหนูขอโทรศัพท์สักครู่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูไป
ยายไม่ยอมค่ะตะโกนด่าเสียงดังแล้วไม่ได้ตะโกนด่าอย่างเดียว
ยายไปคว้าไม้กวาดด้ามยาวมาเอามาฟาดใส่กระจกรถเธอ

รอยน้ำนี่แหละค่ะเธอบอกเธองงอะมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วยายโกรธใครมานี่ไม่กวาดที่ยายถือมาฟาดรถนะ

เออทีนี้เธอก็เลยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจ
ตำรวจมาปั๊บเสร็จแล้วปุ๊บนี่ค่ะเธอชี้ให้ดู
นี่คุณตำรวจดูร่องรอยสิคะ
คุณยายมาฟาดที่หูช้างเนี่ยมันเสียหายแบบนี้
แล้วเห็นไหมคราบน้ำที่เห็นอยู่เนี่ยเขามาสาดใส่รถดิฉันค่ะ
นี่แต่ขณะที่บอกตำรวจอยู่นะคุณยายก็ตะโกน
ตะโกนโวยวายบอกว่าฉันไม่ได้ฟาดฉันไม่ได้ทำ ก็นี่ไง
แต่ว่ามาจอดขวางร้านคนอื่นเขา
ร้านคนอื่นเขาทำมาหากินฉันก็มาเฝ้าให้แถวนี้
คุณยายบอกตำรวจแบบนี้พอมาจอดขวางแบบนี้ฉันก็สาดน้ำ

ยายยายไปทำแบบนี้ไม่ได้นะยายก็เอะอะโวยวายเลย
แล้วเห็นถังน้ำนี่ไหมเห็นถังน้ำใช่ไหมยายถืออยู่ยายจะเครื่องใส่รถคันนี้อีกอะค่ะ
โอ้มันเกิดอะไรขึ้นทีนี้พอตำรวจพยายามเจรจาพยายามเกลี้ยกล่อมคุณยายพักใหญ่
ก็อารมณ์เหมือนกันจะเย็นลงแล้วนะ
พี่ตำรวจก็ ยังอารมณ์ค้างอยู่นะตอนตำรวจ
ตำรวจก็อยู่ไกล ภาพที่เห็นตอนนี้มันอาจจะจะค้างอยู่นะแต่นี่
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูไปเรื่อยคุณยายจะมีความซอฟต์ลงหน่อย
ทีนี้ตำรวจก็เลยถามไงยายยายไปตีรถเขายายไปไล่รถเขาทำไมเนี่ย
ตรงนี้มันเป็นถนนหลวง ยายนิ่ง ยายนิ่งยายไม่ตอบเหมือนกับยายรู้สึกผิดหรือเปล่า
ไม่รู้นะแต่ยายไม่ขอโทษนะคะยายไม่ยอมรับผิด
ยายก็จะไม่ชดใช้ค่าเสียหายอะไรด้วย
ทีนี้ผู้หมวดทำยังไงกุมขมับเลยปวดเฮดเลยค่ะปวดหัวมาก
ไม่รู้ว่าจะเกลี้ยกล่อมยังไงก็เลยอะไม่เป็นไรอย่างนั้นคุณธันนิชาเจ้าของรถคันนี้
ไปแจ้งความที่โรงพักละกันครับทีนี้พอมาไล่ดูเนี่ย
นี่เห็นไหมคุณผู้ชมไม่รู้ว่าตรงนี้คำว่าห้ามจอดเนี่ย

คือแต่เขาบอกว่าคือคุณยายบอกเหตุผลอย่างนี้คุณ
บอกว่าร้านค้าแถวนี้เขาต้องค้าขาย
และบางทีมันชอบมีรถมาจอดขวางหน้าร้าน
คนค้าคนขายเขาก็ขายของกันไม่ได้

และยายก็เลยมีหน้าที่มาช่วยดูแลให้เขาอะไรแบบนี้

แต่ถ้าเกิดดูแลก็ต้องไม่ไปทำร้ายรถคันอื่นด้วย

ยายไม่ได้ทำครั้งนี้ครั้งแรกคุณผู้ชม
เคยมาแล้วเมื่อสิบสามกันยาหกสองโน่นรอบนึง
แล้วก็มามีอีกปีที่แล้วก็คือสองมิถุนาหกสาม
แล้วมารอบนี้อีกปีหกสี่นี่สามรอบแล้วนะคะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยผู้เสียหายบางคนเขาก็บอก
ไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราวเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ซ่อมรถเองก็ได้

ทีนี้เอาเป็นว่าเราทำข่าวเราเตือนละกัน
เผื่อใครใช้ถนนสายทางหลวงหมายเลขสามศูนย์
สายลบบุรีวังม่วงขาเข้าตัวเมืองลบบุรี
จะได้ระมัดระวังเพิ่มเติมแต่อย่างกรณีนี้

ข้าวของเขาเสียหายไงฝากลูกหลานต้องทำความเข้าใจกับคุณยายนะคะ
ว่าถนนหลวงเนี่ยเราจะไปห่วงไม่ได้นะ
พี่ไม่รู้เหรอแถวนี้มีคนห่วงที่